คุณผู้ชมคะมาตามเรื่องราวดราม่าร้อนๆกันต่อนี่เป็นเรื่องราวดราม่าของทางหมอลำกันบ้างสำหรับน้องยูกินะ
หลังจากออกจากวงเสียงวิหกแล้วไปซบอกหายทองคำปุ๊บโอ้โหโดนด่าเลยจ้าว่าเนรคุณ

ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
มีโอกาสได้ไปเจอตัวน้องยูกินะคุณผู้ชม

ยังไงบ้าง ใช่แล้วยิ่งใหญ่มากแล้วน้องสวยมากเนาะพี่แจ็คเนาะ คือเขาเปิดตัวยิ่งใหญ่มากเลยนะ ค่ะ
ซึ่งการตัดสินใจออกจากวงหมอลำเสียงวิหกเนี่ยแม้ว่าทางน้องยูกิจะออกมาเคลียร์ไปแล้วว่า
สาเหตุที่ออกเป็นเรื่องของความอึดอัดใจบางอย่างในการทำงานก็เลยไม่สามารถไปต่อกับวงได้
หลังจากประกาศลาออกจากวงได้แค่สองวันก็มีภาพน้องยูกิเซ็นสัญญากับนายห้างประจักษ์ชัยเจ้าของค่ายไหทองคำค่ะ
ราม่าก็ยิ่งระอุขึ้นมามีชาวเน็ตที่เขาเข้าใจแต่บางคนก็โจมตีคือมันแบ่งออกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายนะ
ซึ่งคอมเมนต์โจมตีส่วนใหญ่ใช้คำรุนแรงถึงขั้นที่ด่าว่าน้องเนี่ยเนรคุณคนที่แจ้งเกิดเลยอะค่ะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราตามไปสัมภาษณ์น้องยูกิในงานโชว์ตัวครั้งแรกของน้อง
ในฐานะศิลปินค่ายไห่ทองคำต้องเรียกว่ายูกิไห่ทองคำแล้วนะจ๊ะ
ซึ่งน้องยูกิเนี่ยยอมรับว่าโอ้โหดราม่าแรงกว่าที่คิดมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำรุนแรง
ส่วนตัวน้องยูกิก็เลยเลือกที่จะไม่อ่านเลยดีกว่าพร้อมกับขอให้ทุกคนเคารพการตัดสินใจค่ะ
น้องยุกิเพ็ญปากาหายทองคำค่ะ กระแสเหรอคะก็
เลื่อนไปในติ๊กต๊อกก็เยอะนะคะ บางบางคนก็ชื่นชมค่ะ
บางคนที่ที่เม้นแบบ อีกเชิงลบก็มีก็หนักอยู่ค่ะ
หนักพอสมควรเลยค่ะดราม่ากับข่าวอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
ก็ ไม่ได้เข้าไปอ่านมากค่ะเดี๋ยวจะไม่สบายใจค่ะ
น่าจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบเนรคุณมากค่ะดังแล้วเนรคุณหรือว่าเออ
ดังแล้วอาจจะแบบดังแล้วแยกวงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีค่ะบางคนอาจจะบอกว่าแบบไม่มีการศึกษาก็มีอะไรด่าแรงมาก
บางคนเขาอาจจะคิดอีกมุมนึงบางคนอาจจะคิดอีกมุมนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็บางคนที่เข้าใจหนูก็ขอบคุณนะคะบางคนที่ไม่เข้าใจก็ก็ไม่เป็นไรค่ะ ความคิดใคร
ความคิดมันห้ามไม่ได้ค่ะ คุยกับน้องยูกิไปแล้วค่ะ ประจักษ์ชัยกันบ้างโอ้โหนี่ก็โดนหนักเหมือนกันค่ะ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหไปคว้าตัวเข้ามาแบบนี้สิ ชุบมือเปิบเออ มีการดีลกันก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งนายห้างก็เคลียร์ชัดว่าติดต่อมาก่อนหน้านี้แล้วคืออย่างนี้พอเห็นน้องยูกิลาออกเสร็จปุ๊บนะคะ ก็โทรไปเลย แล้วคิดว่า
นี่แหละน้องคนนี้แหละไม่ซ้ำทางลำไยแน่นอน
ก็เลยจัดการเซ็นสัญญาแบบนี้เลยล่ะค่ะแถมยังชมออกสื่อด้วยบอกว่า
ยูกิเป็นลูกรักคนใหม่เอาไปฟังเสียงในห้างหน่อยค่ะ

ที่จริงเราเพิ่งได้ข่าวน้องก่อนวันเซ็นแค่วันเดียวนะครับ
ไม่ได้มีดิวลับไม่ได้มีแบบว่ามีนอกในกันใดทั้งสิ้น

อันนี้จะมองว่าผม ชุบมือเปิบหรือว่าเห็นแก่ ได้เห็นแก่ประโยชน์ในเรื่องชื่อเสียง
ซึ่งมันเป็นความใฝ่ฝันของแต่ละคนที่ทำธุรกิจเรื่องค่ายเพลงหรือว่าวงคณะหมอลำก็เป็นธรรมชาติครับ
หนึ่งประเด็นร้อนคุณผู้ชมอยากให้ดูค่ะ
ลูกชายของนายห้างประจักรชัยค่ะน้องนินจา
คนนี้ก่อนหน้านี้ คู่กันอะ
มีข่าวว่าน้องนินจาลูกชายในห้างจีบยูกิ

เราก็ถามจากปากเลยว่าจีบกันอยู่บอนะคะทั้งคู่ยืนยันเลยบอกว่ายังไม่พร้อมครับ

แหมงานดีใช่เล่นนะเนี่ยลูกชายของในห้างนะเนี่ย